ที่เรามานั่งแถลงวันนั้นที่ว่าดีขึ้นนะฮะ

เขามีเหลือปอดอยู่ข้างเดียว ซึ่งทำงานได้ ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งทำไม่ได้
แล้วทีนี้มันมีเชื้อที่แบบซับซ้อนนะคะหลายตัว คุณหมอก็ให้ยาให้ยาไปตัวหนึ่ง
แล้วมีโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันหลายตัวมาก
แล้วด้วยที่ร่างกายเขาอ่อนแอแล้ว เมื่อวาน ตอนเช้าคุณหมอก็เรียกพี่เข้าไปก็
ว่าวันนี้คนไข้ค่อนข้างจะอาการหนักนะ เพราะว่าน้ำเข้าท่วมปอด
ต้องให้คุณหมอเจาะน้ำออกด่วน อ่าพี่ก็ ก็ต้องให้ให้เจาะคือยังไงก็ต้องให้เจาะ
ก็เลยเซ็นเซ็นให้โอเคเจาะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าก่อนจะให้เจาะคือต้องให้เลือดกับเกล็ดเลือดก่อน
เพราะว่าคนไข้ไม่มีเลือดเลยใช่เกล็ดเลือดต่ำ
คุณหมอก็ เข็นเขาลงจากชั้นสามเพื่อจะลงมาทำหัตถกรรมที่ชั้นชั้นหนึ่ง
พี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอ คนไข้นี่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ

คุณหมอก็บอกไม่เป็นไรเราดูแล้วคือโอเค
พอมาถึงชั้นล่างอะพี่ก็คิดว่าเอออยู่ในมือหมอแล้วคง
ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็เคยเจาะมาแล้วสองสามรอบ
พี่ก็กลับบ้านเพราะทุ่มหนึ่งแล้วลูกก็ยังไม่ได้นั่นก็กลับบ้าน
ยังไม่ถึงบ้านนะคะ มาได้ประมาณอีกสักครึ่งทาง
คุณหมอก็โทรบอกว่าพี่พี่แจ๋วต้องกลับต้องกลับด่วนนะคะ
เพราะว่าคนไข้อาการแย่พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะหยุดหัวใจหยุดเต้น
ก็รีบกลับไปวนรถกลับพอไปถึง ห้อง ห้องฉุกเฉินนะคะ
ใช่คุณหมอก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่า
พี่แจ๋วต้องทำใจนะเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นกระทันหัน
เราปั๊มอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว
พี่ก็ช็อกเลยตอนนั้นเราไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้ค่ะ
วันนี้แย่กว่าทุกวันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอล
พี่บอลก็รีบออกมาเลย แล้วก็เข้าไป
เพราะเรา เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายผมได้มาหาเขา
คือรู้ว่ารู้ว่าอาการเขาแย่
ก็คือผมก็ วิดีโอคอลหาพี่นุ้ย หาพี่ตั๊ก
มันเหมือน มันเหมือนว่ามัน ตาเขาเริ่ม
เพราะผมอยู่พี่ลอกในห้องอยู่กับอยู่กับพี่กระรอก
พี่ผมก็บอกพี่ พี่ต้องสู้นะ
ผมกับตั๊กมีแรงเงิน แต่แรงเงินมันช่วยแรงร่างกายพี่ไม่ได้หรอก
ร่างกายพี่ต้องสู้นะ พี่สู้ไหม
คือตาเขาแบบมองผมมองพี่ลอกคือแบบ
สู้ไหมพี่ ถ้าพี่สู้พี่ยกแขนยกนิ้วสองนิ้วผมผมให้ผมดูดิ
ผมชื่นใจดิ ยกมือสิพี่

เสร็จปั๊บหมอก็บอกว่าเออนางพยาบาลบอกว่าพี่เออ

ของลุงยอด แล้วผมก็มานอนนวดเท้าสักพักพี่แจ๋วโทรมา
ผมก็เลยแบบ ว่าตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว
ผมก็เลยบอกว่าหลังจากสี่สิบนาที ผมบอกปั๊บขอผมผมปั๊มต่อ
ปั๊มต่อ ปั๊มจนชั่วโมงชั่วโมงเลยชั่วโมงครึ่ง
ชวนพี่นุ้ยบอก เราดูแล้วเราเรามันมันเหมือนมันสงสารเขาแล้ว
ผมโทรตามพ่อโทรตามพ่อค่อมพี่นงพี่นุ้ยพี่ตั๊กแจ๊ด ผมตาม
พี่น้องทุกคนที่ชั่วโมงนั้นที่เรารู้สึกว่า มันมัน ให้ได้มาล่ำลากัน
มาได้เห็นไหมครั้งสุดท้ายมากันครบหมดเลย แจ๊สเจอมา
พี่หนุ่มไม่รู้มากันครบหมด มันก็เลยรู้สึกว่า มันทรมานเขาไม่ไหวแล้ว
เราปั๊มเขาจนแบบเขาช้ำ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่า
เกือบชั่วโมงสี่สิบที่ผมสั่งให้หมอหมอปั๊ม หมอบอกมันยิ่งแล้วผม
ผมขอนะคุณหมอนะ จนแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วครับ
เรายื้อเต็มที่แล้วครับเราทำจนสุดความสามารถของพวกเรา
แล้วครับ หลังๆที่เขาสื่อสารได้ไหมคะพูดได้ไหมคะ คือเมื่อวาน
คือใส่ท่อ ใส่ท่อใส่ท่อช่วยหายใจเพราะเขาหายใจเองไม่ไหวแล้ว
พูดไม่ได้แต่รับรู้ได้ พูดไม่ได้แต่รับ รู้ อืมก็คือมีการตอบ สนองตลอด แสดง ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมามา
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าสมองเขาดีมากสมองก็ตอบสนอง
คือเราถามอะไรเขารู้เรื่องหมดเราบอกให้กระพริบตากระพริบตา
บอกให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นค่ะ คือคุณหมอบอกว่าระบบหายใจอ่า
หัวใจกับสมองเขาดีมาก แต่ว่าด้วยด้วยร่างกายเขาอะค่ะ
คือใจเขาสู้แต่ว่าร่างกายเขาไม่ไหว ใช่ค่ะเขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนานกี่วันเลยคะ
เอ่อประมาณได้ที่ใส่ชุดอ่าชุดหลังนี่ประมาณสักสี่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
ว่ามีสั่งเสียหรือว่าเหมือน ได้พูดอะไร คุยครับ คือที่ผมบอกไปเมื่อวันแถลง
คือเขาพูดผมว่า ที่ผมบอกว่า เขาห่วงพี่แจ๋ว
เขาพูดผมว่าฝากพี่แจ๋วด้วยนะ แค่นั้นที่เขาพูดกับผม อืม
บอกได้พี่ได้พี่อะพี่บีบมือผมดิ อ่าก็บีบ แต่ว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเขา
คือผมเนี่ยผม ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิมอิมอิม ค่ะ
อิมอิมโทรมาหาผม พี่ พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ ค่ะ
ผมถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่แปดเพราะแจงนั่งอยู่ด้วย
วันที่แปดสิงหา มีอะไรลูก พี่เบิร์ดมาหาหนู พี่เบิร์ดมาหาหนู อืม
หนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ หนูยังโกรธพี่อยู่เลย
พี่ไม่มาถ่าย เอ็ม วี ให้หนูพี่ไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหน
พี่จะไปไหนไม่ได้ อย่าบอกพี่ถ้าไงพี่ก็ทำบุญให้เขาด้วยเนอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้ว
ไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนส์มันแรงนะพี่
เราก็บอกเออพี่เชื่อพี่เชื่อแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ
เราคิดว่าเขามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้น
ไม่คิดว่าเขาจะทรุดขนาดนี้ ใช่ครับ
อยากบอกอะไรถึงพี่เบิร์ดไหมคะ อยากฝากอะไรถึงพี่เบิร์ดตอนนี้ไหมไอ้นะ

ผมพูดกับเขาทุกครั้งนะ ผมว่าเขารับรู้
ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้ที่
พวกเราทุกคน พวกเราทุกคน ผมคนเดียวผมขับเคลื่อนไม่ได้
ผมบอกแล้ว พวกเราทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อค่อม
พี่นุ้ยพี่กระลอกพี่พีทนะฮะพี่ตั๊กพี่แจ๊ดแจง
ทุกคนครอบครัวพี่แจ๋ว พี่เบิร์ดรับรู้
ผมว่าพี่เบิร์ดรู้ว่าสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง
จนถึงวันนี้จนถึงวันที่พี่ หมดลมหายใจ
พี่รับรู้ได้ ว่าพวกเราทำให้พี่ขนาดไหน
พวกเราทำให้พี่ด้วยใจบริสุทธิ์ขนาดไหน
พวกเรารักพี่ขนาดไหน จากวันแรกจนถึงวันนี้
มันไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนว่าแล้วว่าเราเรา เรารักกันมากจริงๆ
เรารักกันมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ระยะเวลาเป็นปีๆที่ เขาเขาเขาไม่เคยดื้อกับเราเลยอะ
แต่เขามาดื้อตอนที่นอนโรงพยาบาลแค่นั้นเองที่เขาดื้อ
เราเข้าใจว่าเขาอยากจะ อยากจะลุกอยากจะเดินอะ
แต่มันมันต้องมัดเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราเราทำให้เขาจน
จนสุดๆแล้วครับ ขออนุญาตถามค่ะ
พี่โรเบิร์ตเป็นห่วงพี่แจ๋วมากตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่โรเบิร์ตไหมคะ ก็
อยากบอกเขาว่าไม่ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มี พี่ๆน้องๆที่เขาดูแลพี่ได้ดีมาก
เขาทำเต็มที่ค่ะ เขารักเรารักพี่เบิร์ต มันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ
เขาไม่เขาไม่ทิ้ง ตอนที่วาระสุดท้ายได้พูดอะไร คุยกัน
ก็แค่ตอนที่ตอนเช้าค่ะที่พี่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะตัวเอง
เราจะกลับบ้านกันเพราะเขาอยากกลับบ้านมากเขาเคยบอกพี่ว่าเจงขอถอดสายก่อนได้ไหม
ขอกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่สองวันแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่คือเขาอยากกลับบ้าน
เรารู้ว่าเพราะว่าเขามันมันนานมากกับการที่เขาต้องนอนอยู่ที่เดิม ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ที่เดิม
เขาเป็นคนแบบนั้นค่ะ แล้วก็พี่ก็บอกเขาว่าเรากลับบ้านกัน
คือ แล้วทีนี้ ก็เลยถามเขาว่าถ้าอยากกลับบ้านให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นมากแล้วก็พยักหน้ารับ ลูกเขายังกังวลหรือเป็นห่วงอะไรไหม อ่าพี่

เราจะมีเวที วันอาทิตย์แล้ววันสี่ทุ่ม วันอาทิตย์
ก่อนสี่ทุ่มที่เราจะเผาทำประชุมเพลิงเขาเนี่ย
พวกผมทั้งหมดในกลุ่มพวกเราจะขึ้น
ก่อนที่จะ ประชุมเพลิงให้เขาครับ

แต่ช่วงก่อนสี่ทุ่มที่เขา
พวกเราแจ๊สพี่นุ้ยตั๊กนคร
ในกลุ่มของเราเนี่ย
เราจะขึ้นรวม เป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา Joker Family
การเล่นดนตรีหรือว่าอะไรยังไงอะครับพี่ ตอนแรก นึกว่า แสดง เป็นการแสดง นะคะพี่ ใช่ครับ

ส่วนวันเสาร์เออวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการแสดง

ติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ อืมผมอันนี้ผมผม
ไม่ทราบจริงเลย
ผมไม่รู้ว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับผมก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ช่วยคุ้มครองพี่แจ๋ว และลูก

ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ว่านะว่าอะไร หรือว่ามาทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะครับ แค่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นอย่าให้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผม ขอร้องผมขอร้องเธอจากนี้ไป นะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ามาเรียกร้องอะไรกันเลย ผมขอร้องตรงนี้ ผมพูดตรงนี้เลย นะครับกราบวิงวอนเลยนะครับ
เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมภาวนาขออย่าให้เกิดเลยแล้วกัน ผมไม่อยากมานั่งปวดหัว เพราะ ทุกวันนี้เราเราเราเสียเงินด้วยเราต้องมานั่งเครียดด้วย
อะอย่างพี่ตั๊กพี่ตั๊กเพิ่งไปจ่ายมาเมื่อกี้ส่วนต่างอีก สี่แสนกว่า ล้านกว่าอะพี่ตั๊ก
พี่ตั๊กขึ้นได้
ตอนนี้คือเป็นบริษัทของพี่ตั๊กรับผิดชอบดูแล
ก็อย่างที่บอกกันไว้ฮะว่าเอ่อเราจะไม่ทอดทิ้งกัน นะฮะอย่างกับ
ก็ มันก็เป็น น้องคนหนึ่งอะฮะ ค่ะ
ทุกคนนะครับผมใช่ที่เราสามารถจะช่วยได้
แล้วเราเองก็เคยบอกกับแก
เมื่อวันที่แกป่วยว่าพี่เบิร์ตไม่ต้องกลัวพี่
เดี๋ยวเรื่องเงินค่าใช้จ่าย เดี๋ยวหนูกับเนี่ย
ทุกๆคนนะฮะพี่บอลเอ่ยทุกๆคนเลยนะ อ่าฮะ ค่ะ

ค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่ครับที่ตลอดระยะเวลาที่เราดูแลพี่เบิร์ดมา หนึ่งล้าน หนึ่ง แสน สี่หมื่นเจ็ดพันครับเมื่อกี้นี้ฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน

ที่ได้ทำส่วนลดให้กับเรา
นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ

ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ผม อยู่ที่ผมผมไม่ใช่ผมมีอำนาจ
ถ้ามันไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่มีปัญหานะ ผมไม่อยากให้มีปัญหา
ผมพูดตรงๆเลยว่าผมขอร้องตรงนี้ผมให้
อยากจะถามกันนะว่า คือจบได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างผมขอไม่ ไม่นั่นกับพี่แจ๋วได้ไหม เนาะไม่ไม่
ไม่มา เรียกร้องที่หลังไม่มีปัญหาที่หลังได้ไหมอยากจะพูดตรงนี้เลยคือแบบ
เพราะผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้ว หลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผมจะต้องไปดำเนินชีวิตผมต่อแล้ว
แล้วถามว่าพี่แจ๋วเราก็ยังดูแลกันต่อไป ผมบอกเลย มันทิ้งไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่มีพี่เบิร์ด
แล้วถามว่าพี่แจ๋วจะใช่คนอื่นพี่แจ๋วไม่ใช่คนอื่นสำหรับเรา พี่แจ๋วคือครอบครัวพวกเรา
เราอยู่กันมามันไม่ใช่แค่วันสองวัน พี่แจ๋วดูแลพี่เบิร์ดยังไงวันนี้เราก็ต้องกลับมาดูแล
พี่แจ๋วเหมือนเหมือนที่พี่แจ๋วเคยดูแลพี่เบิร์ดอะ อืม ตอนนี้เขาเรียกร้องอะไรไหมคะ มีอะไร feedback ก็
ก็ เมื่อคืนเขาได้ขอโทษขอโทษ ท่าน
หนึ่งก็น้องเขาก็ขอโทษผมมานะ ขอโทษผมมา
แต่ก็ยังยังก็ ก็ยังยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกแค่นั้นเองครับ
ผมก็ภาวนาก็อย่าให้มีปัญหากันละกันแค่นั้นเอง ค่ะ

ไม่อยากผมไม่อยากไปเดินขึ้นลงขึ้นศาลพูดตรงๆนะ
เพราะผมไม่ชีวิตผมไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ถ้า
พร้อม ผมพร้อม ผมพร้อมมากๆ

ผมเดินคนเดียวไม่ได้มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเรา
ทำเราทำเพื่อลูกเมียเขาอะนี่คือลูกเมียเขานะ

พี่บอลถือว่าเป็นคำสัญญา ปกติใช่ไหมคะ?

วันนี้ครอบครัวของพี่เบิร์ดที่มี ปัญหากันมาปกติ มาครับมา
มามาฮะ มาครับ
ยังไงพี่บอลก็จะทำคำสัญญาสุดท้ายที่ให้กับพี่เบิร์ดไว้ให้ได้
ถูกต้อง เพราะพี่ ผมก็จะบอกเลยเพราะพี่เบิร์ดเป็นคนเอ่ยกับผมไว้
เรามีเรามีเรามีคลิปทุกอย่าง เรามีคำพูดทุกอย่างที่โดน อืม
เรามี ผมไม่ขอบอกอีกแล้วว่าผมมีอะไรบ้าง
แค่ว่าหยุดขอร้องนะครับ
อย่ามาสู้รบปรบมือกันด้วยวิธีนี้เลย ให้เขาไปสบาย
รู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้เขาก่อนที่เขาตาเขาไม่หลับนะ

เขาถามพี่นุ้ยถามพี่รอดถามพ่อ
ถามรู้ได้เลยเขาสตาร์เขาเป็นยังไงพี่